คุณผู้ชมครับหลังจากที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้เจ้าหนี้นอกระบบ
ภายใต้เงื่อนไขในการควบคุมทั้งอัตราดอกเบี้ยแล้วก็การทวงหนี้
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปลงพื้นที่ตรวจสอบดูนะครับว่า
หนี้นอกระบบนั้นที่สามารถเข้ามาอยู่ในระบบแล้ว
จะสามารถดำรงธุรกิจตามกฎหมายต่อไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งหรือไม่

พ่อค้าแม่ค้าพนักงานโรงงานในจังหวัดฉะเชิงเทรา
รอรับบริการขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำกับ ทรีมันนี่
ที่ได้รับใบอนุญาตมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพัน

ที่เป็นปัญหาเรื้อรังจากอัตราดอกเบี้ยที่สูง

ก่อนหน้านี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของวงการหนี้นอกระบบ
แต่มองเห็นโอกาสในการเข้ามาขอยื่นใบอนุญาต
เพื่อทำธุรกิจปล่อยกู้ตามกฎหมาย

โดยเฉพาะอัตราดอกเบี้ยที่ถูกจำกัดไว้แค่ร้อยละสามสิบหกต่อปี
ซึ่งต่ำกว่าการปล่อยกู้นอกระบบในท้องตลาดทั่วไป

ทำให้รู้ตลาดและความต้องการของประชาชนในพื้นที่
มั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จได้
โดยนำโมเดลนี้มาใช้ในการประกอบธุรกิจตามกฎหมาย
ฐบาลชุดเนี้ย ซึ่งมีนโยบายประกาศมาว่า จะให้ทำพิโกไฟแนนซ์ทุนจดทะเบียนห้าล้านแล้วเก็บดอกเบี้ยร้อยละสามแบบถูกต้องตามกฎหมาย เราก็เลยคิดอ้าวงั้นเราก็ทำได้ก็จะไปชวนคนอื่นมาทำเขาบอกเขาไม่ทำ กำไรน้อย ไม่คุ้ม ถ้าลูกค้าหนีไปทำยังไงแบบไม่มีหลักประกัน เขาไม่มีใครทำเลยเอ้าไม่ทำผมทำ นอกจากเจ้าหนี้นอกระบบก็ยังมีผู้ประกอบ
และเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หลายโครงการ
ที่ผันตัวเองเข้าสู่วงการนี้
โดยตั้งเป้าหมายผู้กู้ หนึ่งร้อย รายในปีนี้ตามทุนจดทะเบียน
พอเข้ามารายแรกนี่เราก็ต้องตัด ส่งงวดแรกไว้ก่อนเลย
งวดแรกก็หมายความว่าสมมติงวดแรกเขาต้องส่งเราเดือนละสองพันใช่ไหม

เพื่อให้เขาเนี่ย ไม่ต้องส่งแล้วในเดือนแรกเนี่ย
แล้วก็ ผลัดไปผลัดไปสิบสองเดือน
ผมก็ได้คืนมา สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหมเดือนละ สองพัน
สองหมื่นสี่ แต่เขาเอาเงินผมไปเนี่ยสองหมื่น
ขณะที่ลูกหนี้นอกระบบที่เข้ามาใช้บริการต่างเชื่อว่า
อย่างบังออนสุขสวัสดิ์ที่เปิดร้านค้าขายของชำเล็กๆในจังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่า
เข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้ง่ายไม่ต้องใช้หลักประกัน
ก็เห็นใจก็บอกเอาไปเลยไปตัดไปก่อนเลย
รับประกันไม่ต้องค้ำไม่ต้องอะไรกัน
เกิดว่าก็เหมือนกับช่วยทางเรานี่แหละ มันหนักเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาคิดดอกคิดต้นดูมันก็เยอะ
ก็บอกโอ้โหไปกู้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้
ก็สงสารนะเนอะหากินอะไรอย่างนี้
เช่นเดียวกับรายนี้ที่หวังจะนำเงินไปชำระหนี้นอกระบบ
พร้อมเงินส่วนต่างที่จะไปตั้งตัวลงทุนในธุรกิจ
ในอดีตเราอาจจะต้องไปชำระดอกเบี้ยให้กับนอกระบบทั้งหมด
แต่บางส่วนเนี่ยถ้าเป็นเราผ่านฟิลโก้ได้เนี่ยเรามาเสียแค่ สามเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมเขายังก็ยังมีเงินเหลือสะสมไปทำอย่างอื่นก็ได้
หรือเก็บสะสมไว้ ผ่อนต้นก็ได้ใช่
ผมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่รัฐบาล ให้โอกาสที่เปิดฟิลโก้มา
สำหรับในส่วนของประชาชนพื้นฐานอะไรแบบนี้

หลายรายยืนยันว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าเงินกู้นอกระบบ
และการควบคุมการทวงหนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำคัญในการดำเนินธุรกิจ
แต่การเข้าถึงแหล่งเงินทุนหมุนเวียนกลับเป็นปัญหาใหญ่มากที่สุด
ที่รัฐบาลจะต้องเร่งช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ก่อนที่พวกเขาจะต้องหันกลับไปทำธุรกิจแบบเดิมๆ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน